แม่บ้านประจันบาน เชฟกระทะหล่อ
ในช่วงที่แล้วนะเราก็ทำขนมปังเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ไส้กรอกเรียบร้อยแล้วนะคะ

อย่างแรกคือเราต้องเตรียมถ้วยเล็กก่อนนะครับ

ของพิธีกรสองฟอง

ตอกไข่ใส่ลงไปนะครับ
แตกไม่แตกไม่เป็นไรเพราะยังไงเราต้องตีมันอยู่แล้ว นะครับ อืม

ก็ถึงแก้ตัวเมื่อกี้ไง โอเค
คราวนี้เราก็จะใส่นมลงไป

เพราะว่าถ้าเยอะมากเนี่ยมันจะเป็นจำนวนที่มันมากกว่าไข่

เราก็สามารถปรุงรสมันได้ด้วยเหมือนกันนะครับ

ตามความชอบครับไม่ต้อง เยอะมาก อะใส่ หน่อยหนึ่ง
นิดนึงก็ได้ ครับโอเค อะพริกไทยอีกสักนิดนึง สักสองหยิบมือแล้วกันเนาะ
แต่พริกไทยนี่คือตามความชอบของแต่ละคนเลยนะครับ

อ่า

ต่อไปก่อนที่เราจะใส่ไข่ลงไปในกระทะเนี่ย
ก็คือเราต้องใส่เนยลงไปก่อน อ่า อ๋อ

ใส่เนยด้วยคุณพี่

เคล็ดลับที่ทำให้ไข่กวนมันหอมเนี่ยก็คือ

เราจะต้องใส่เนยลงไปแล้วปล่อยให้เนยเนี่ยมันมีความงวดนิดนึง
คือไม่ให้เนยมันเป็นน้ำมากนะครับ
เราก็เกลี่ยเกลี่ยไปทั้งกระทะเลย
เพื่อว่าพอเนยมันแห้งกว่าปกติเนี่ยมันจะทำให้ความหอมมันมากขึ้น

เราก็ใช้ตะหลิวเนี่ยครับอ่า เนี่ย

อ่าอย่าคนแรงมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไข่มันจะเละมากเกินไป

ดูเกาะกันเป็นก้อนอะ
เหมือนจะเหลวแต่เกาะกันเป็น ก้อน โอ้ยดี ใช่ ใช่ แล้วไงต่อเชฟ ประกอบเลย ค่ะหิวแล้วต่อไปเราก็จะมาประกอบร่างกันครับอ่าประกอบร่างกัน
เค อ่าให้
ปัง หนึ่ง ชิ้นต่อไส้
กรอกหนึ่งชิ้นอีกเหมือนกัน อ่า ใช้ที่ อ่าใช้ที่คีบคีบกันนะครับ อ่าคีบแล้วก็ใส่อย่างนี้ อ่าที่ ทำไว้ สองอันชิ้น
ใส่ไปตรงกลางนะครับ ได้ไหม เชฟแล้วไงต่อ อ่า แล้วไงต่อ คะ อ่า ได้ครับต่อไปเราก็เอาไข่กวนที่เราทำเนี่ยโปะไว้ทางด้านบน

สอง
กวนเนี่ยมันจะแห้งหรือมันจะเหลวก็ได้นะครับ

เพราะว่าจริงแล้วมันขึ้นอยู่กับความชอบจริง

สวยงามครับสวยงามเหมือนคนทำเลย

เชฟดูดีไหมเนี่ย
ดูดีไหมครับ เห็นไหม อ่าแล้วต่อไปก็เบคอนใช่ไหมคะ

เสร็จแล้ว
เอาหน้าตาความสวยงามของอาหารนะ

เย้ของของของใครให้ห้า
ให้ทั้งคู่เลย นี่เหรอใบไม้เยอะๆขนาดเนี้ย
อันนี้ปลูกไงก็จะได้ทานเยอะ
เหรอเชฟ อ๋อเหรอเราทีมเดียวกัน เอ้ยเราทำด้วยกัน

ถ้าอย่างงั้นต่อไปแล้วก็เรื่องรสชาติแล้วแหละ ใช่ เชฟ
ต้องให้คะแนนความอร่อยของพวกเราแล้วค่ะเต็มห้าให้เท่าไหร่

ปรบมือให้ทั้งสองสาวจ้า
เพราะได้คะแนนเต็มสิบกันทั้งคู่อีกแล้ว
จะไม่ให้เชฟออฟเทคะแนนหมดหน้าตักได้ยังไง
เพราะเชฟออฟควบคุมการผลิตอย่างใกล้ชิดสักขนาดนั้น
มันก็เลยออกมาอร่อยโดนอกโดนใจไงล่ะคะ
แต่ถ้าใครนะคะแบบขี้เกียจทำทานเองนะคะตอนเช้า

ร้านเปิด สิบ โมงครับ สิบโมง ถึงสี่ทุ่ม สิบ โมงโอ้ถึง
น่ะอร่อยมากวันนี้เป็นเมนูที่แบบว่าทำง่าย

แต่สัปดาห์หน้าค่ะ เชฟออฟยังอยู่กับเรา แต่ไม่รู้หรอกว่าครั้งหน้าจะพาเราไปทำอะไรอะ ใช่ไม่ให้ไปไหนไม่ให้ไปไหนไม่ให้ไปไหน เอาเอาแบบใบ้นิดนึงได้ไหมใบ้ ก็จะเป็นเมนูพิเศษที่คิดขึ้นมาเพื่อรายการนี้
โดยเฉพาะเลย ที่ร้านยังไม่มีครับแต่เดี๋ยวจะ มีหลัง โอ้โห ที่ร้านยังไม่มี นี่
จากรายการนี้ออน เอ้ย รายการเราก่อนดีมาก ดีงามมาก แต่วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเชฟมากนะคะ ครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ คุณน้องมาแล้ว อืม ผู้ชายในฝัน ช่วงหน้ากลับมาเจอกับเราในช่วงผู้ชายในฝันค่ะ โฟกัสอีกเหรอ